ก่อนหน้านี้ที่นครราชศรีมาเป็นข่าวดังนะคะคุณยายอายุหกสิบสองปีนะคะ
จริงคุณยายเป็นชาวไร่ชาวนามีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะ
แต่จู่วันหนึ่งมีหนังสือจากทางราชการแจ้งมาถึงคุณยายบอกว่าคุณยาย
คุณยายเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทนะแล้วรายได้คุณยายเนี่ยมูลค่านับล้านต่อปี
ล้านเลยนะ คุณยายบอกว่าฉันเหรอและหลังจากนั้นนะคะ
ก็ต้องตรวจสอบให้คุณยายสรุปแล้วตอนนี้เจอแล้วนะคะว่าทำไมทางการเนี่ย
ถึงส่งหนังสือลักษณะแบบนี้หาคุณยายก็เพราะว่าหลานคุณยายนั่นแหละ
เอาชื่อคุณยายไปรับจ้างเปิดบริษัท ก็ต้องเกิดการเสียภาษีกันเกิดขึ้นนะคะ
เรื่องนี้ตรวจสอบให้แล้วนะคะคือจุดเริ่มต้น
ย้อนให้คุณผู้ชมดูจุดจุดเริ่มต้นของความกุลหนนี้นิดนึงนะคะ
ผู้เสียหายคุณยายคนนี้ชื่อว่านางสิรินภาพานเหนือค่ะ
อยู่ที่อำเภอพิมายนครราชศรีมา
สมัครขอรับสิทธิ์เงินเยียวยาโควิดสิบเก้าจากทางรัฐ
แต่สมัครไม่ผ่านเพราะระบบตรวจสอบว่า
มีรายได้ปีละหนึ่งล้านบาท
ต้องหักจ่ายภาษีณที่จ่ายปีละ สามหมื่น บาท
คุณยายบอกจะไปมีได้ยังไง
ก็เป็นชาวไร่ชาวนามีอาชีพรับจ้างทั่วไป

ไม่มีเงินหมุนเวียนในบัญชีเป็นล้านต่อปี

นำหนังสือรับรองเงินพึงได้ประเมิน

ของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครราชศรีมาหนึ่งเนี่ย

เพื่อวอนให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงฟังเสียงคุณยายค่ะ
ไปเทศบาล

ที่กลับมากลับมาบ้าน

ลูกเลยมาหนูพาไปเอง

ก็ไปค้นดูก็เป็นชื่อป้า

ศูนย์ดำรงธรรม ยี่สิบห้า มีนาคม
เมื่อวานนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมแล้วนะคะ

บอกว่าเมื่อ แปด ปีก่อน คุณยายเนี่ยไปพักอาศัยอยู่กับหลานคนหนึ่งและเค
ทั้งสำเนาทะเบียนบ้านทั้งสำเนาบัตรประชาชนเพื่อไปสมัครทำงานเป็นแม่บ้าน
ที่บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง

ก็เลยลาออกมารับจ้างทำงานอยู่บ้านเฉย
เมื่อไล่ย้อนดูข้อมูลก็เลยรู้ว่า

เอาเอกสารไปให้บริษัทที่หลานเป็นหัวหน้างานอยู่

หลานเองก็ยอมรับนะคะบอกทำจริง

เรื่องใหญ่เรื่องโตเรื่องบานปลายขนาดนี้

สมัครขอรับสิทธิ์เงินเยียวยาไม่ผ่านนะคะ

ยินดีจะรับผิดชอบเรื่องทั้งหมดค่ะ

การที่เอาชื่อของคนที่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ย
ไปเปิดบริษัทแบบเนี้ย อืม ค่ะ เออ

แต่คนที่โดนก็ อีกคนนึง โดน